เอาละครับมาถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องมีการติดตามกันต่อ
เนื่องเหมือนกันเรื่องของเหตุความวุ่นวายเหตุความไม่เข้าใจกัน
วันนี้มีการประชุมคณะกรรมการการอุดมศึกษา

เราติดตามจากรายงานของผู้สื่อข่าวของเรา

รายงานสดจากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาครับ

สำหรับการประชุมของคณะกรรมการการอุดมศึกษาในวันนี้
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหานะคะความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ

ทางด้านของประธานกกอเองนะคะก็ออกมาแถลงการว่า
จะมีการนำเสนอสองทางเลือกให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
ทางเลือกแรกนะคะนั่นก็คือการสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้น
ส่วนทางเลือกที่สองนั้นก็คือจะจัดตั้งคณะกรรมการตามมาตรา แปดสิบหก วรรคสี่ค่ะ
ขณะนี้นะคะการจัดการประชุมของคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือกกอนั้นได้เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ
กองทัพสื่อมวลชนนั้นก็ฟังนะคะสำหรับการประชุมในครั้งนี้ค่ะ
โดยมีการแถลงข่าวนะคะของคุณหญิงสุมนทาพรมบุญ
ประธานคณะกรรมการการอุดมศึกษา
พร้อมด้วยนางสาวอาพรแก่นวงเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษา
และนายแพทย์กำจรตติยกวีปลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
โดยทางประธานของกกอเองนะคะได้กล่าวว่า
การที่ได้มีการพิจารณาถึงข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้น
ภายในมหาวิทยาลัยอสัมชันนั้น
ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมีผลกระทบอย่างรุนแรงกับภาคลักษณ์ของสถาบันอุดมศึกษา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิทยาลัยอสัมชัน
ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่และมีชื่อเสียง

ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากมีปัญหาความขัดแย้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับสภามหาวิทยาลัย

หากว่าจะปล่อยไว้ให้ปัญหานี้มีต่อไปเรื่อย
นั้นอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการจัดการเรียนการสอน
ที่จะมีขึ้นในช่วงระยะเวลาที่ใกล้เปิดท้ายแล้ว
สำหรับเปิดภาคเรียนและจำเป็นจะต้องมี มาตรการในการแก้ไข
โดยแนวทางแรกค่ะก็จะมีการเสนอให้ไกล่เกลี่ยทั้งสองฝ่ายให้ปรองดองกัน
และแนวทางที่สองนะคะก็คือการดำเนินการตามมาตรการ แปดสิบหก วรรคสี่
ตามพรบของสถาบันอุดมศึกษาปี สองพันห้า

โดยมีข้อความว่าสถาสภาสถาบันกรรมการสถาบันอธิการบดี
ท่านอาจารย์ในสถาบันอุดมศึกษาเอกชน
นักศึกษาของสถาบันอุดมศึกษาเอกชน
หากดำเนินการอันเป็นภัยร้ายแรงต่อความมั่นคง
หรือว่าความปลองดองของประเทศวัฒนธรรมของชาติ
ความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน
ให้รัฐมนตรีโดยคำแนะนำของคณะกรรมการ
มีอำนาจสั่งให้สถาบันอุดมศึกษาเอกชนนั้น
อยู่ในความควบคุมของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา
และให้รัฐมนตรีแต่งตั้งคณะกรรมการควบคุมสถาบันอุดมศึกษาเอกชน
ขึ้นคณะหนึ่งเพื่อที่จะเข้าไปควบคุมและบริหารสำหรับการศึกษาทั้งหมดค่ะ
และนี่ก็คือผลสรุปทั้งหมดนะคะในการประชุม
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง
โดยสองทางเลือกนี้ค่ะก็จะเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เพื่อที่จะเลือกบังคับใช้นะคะก็ต้องรอดูผลต่อไปค่ะ
ดิตลดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาค่ะ ครับ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณดิลดาก็ได้บอกมาว่าผลจากการที่เกาะติดแล้วก็เฝ้าติดตามเรื่องของการประชุม
ของทางด้านคณะกรรมการการอุดมศึกษาในสองแนวทาง

สองก็คือเรื่องของการที่จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแก้ไขปัญหา
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะทางฝากฝั่งของทางมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญก็เกาะติดแล้วก็ติดตามบรรยากาศการประชุมอยู่อย่างใกล้ชิดเหมือนกัน ใช่ครับ